ผญาคือปรัชญาและเพลงภาษาอีสานซึ่งสะท้อนวิถีชีวิตและภูมิปัญญาชาวบ้าน
ซึ่งบางบทเพลงได้หยิบเอาหัตถกรรมพื้นบ้านมาเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจน
บทกรรมชื่นชมกิริยาผู้หญิงว่า
เสียงฟ้าร้องครือน้องสิแกว่งหลา
เปรียบเทียบเสียงฟ้าร้องกับกิริยาที่หญิงสาวหมุนเครื่องปั่นได้
น้ำต้องผาคือน้องสิแกว่งอิ่ว
เปรียบเทียบเสียงน้ำตกกับกิริยาที่หญิงสาวใช้มือหมุนเครื่องแยกเมล็ดฝ้าย
จึงกล่าวได้ว่า หัตถกรรมพื้นบ้านผสานรวมกับวัฒนธรรมทางภาษาได้อย่างแยบยลมาช้านาน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน